ในการเลือกตั้งทั่วไปกำหนดให้พักการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ต้องแจ้งรายชื่อบุคคลไม่เกินสามรายชื่อที่พรรคการเมืองนั้นมีมติว่า
จะเสนอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสที่ได้รับเลือกตั้ง
พิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก่อนปิดการรับสมัครรับเลือกตั้ง
และให้กกต.ประกาศรายชื่อดังกล่าวให้ประชาชนทราบ
แต่ก็ไม่ใช่เป็นกฎเหล็กที่บังคับให้ทุกพักที่ลงชิงชัยในสนามเลือกตั้ง
ต้องส่งบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีเพราะมีการเปิดช่องไว้ว่า
พักการเมืองจะไม่เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีก็ได้
นั่นหมายความว่าพักที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
จะส่งบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีหรือไม่ส่งก็ได้
และจะส่ง หนึ่งถึงสอง รายชื่อก็ได้แต่ไม่ให้เกินสามรายชื่อ
ผู้ที่ถูกเสนอรายชื่อในบัญชีนายกรัฐมนตรี
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ลงสมัครสอสอแบบแบ่งเขต
หรือแบบบัญชีรายชื่อ และไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สมัครสสก็ได้
คือจะเป็นใครก็ได้หรือเป็นคนนอกพรรคการเมืองก็ได้
เพียงแต่พักการเมืองที่ส่งรายชื่อนายกรัฐมนตรี
ต้องมีหนังสือยินยอมจากบุคคลซึ่งได้รับการเสนอชื่อ
แต่สิ่งสำคัญคือบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี
ต้องอยู่ในบัญชีของพักการเมืองเดียวเท่านั้น
และต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติ เช่น มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด
มีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี การศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
และต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเข้มงวด